ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
มีชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนบอกว่าโรงงานผลิตใบพัดกังหันลมเนี่ย
สร้างกำแพงรั้วสูงถึงเจ็ดเมตรเลยค่ะแล้วเวลาฝนตกเนี่ยมันเดือดร้อนชาวบ้าน
เพราะว่าน้ำมันไหลลงเข้าไปท่วมในบริเวณบ้าน
ทำให้ข้าวของเขาได้รับความเสียหายกันค่ะ น้ำไหลมาจากกำแพงศิรามาศนะคะ
เยอะมาก เดือดร้อนหนักมาก
ท่วมจนจะเป็นสระได้แล้ว เนี่ยค่ะเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ก็คือ
ปรีดาพรขวัญปลานะคะเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกน้ำเนี่ย
มันไหลจากกำแพงตามรูที่เจาะเอาไว้เนี่ยเข้ามาในบ้านค่ะ
โดยในคลิปเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยว่ามันไหลมาแทบจะทุกรูที่มีค่ะ
ก็ไหลตามลงมาหมดเลยเวลาฝนตกนะคะซึ่งกำแพงนี้เนี่ยเป็นกำแพงรั้วของโรงงานผลิตใบพัดกังหันลม
เธอบอกว่าไหลมาขนาดนี้จะสร้างสระน้ำได้แล้วมั้ง อืม
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่ตำบลหนองขามเลยนะคะ
ที่อำเภอศรีราชาบ้านของนางปรีดาพรนี่แหละเธอก็พาไปดูบริเวณห้องน้ำและห้องครัวที่ถูกน้ำท่วมจนข้าวของได้รับความเสียหายค่ะ
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะโรงงานมาขอซื้อบ้านแล้วก็ที่ดินในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่ว่าเธอไม่ยอมขายเพราะเกรงว่าถ้าขายไปแล้วจะไม่สามารถหาซื้อที่ดินแปลงอื่นในราคานี้ได้อีก
ก็เลยไม่ขายพอไม่ขายก็อะไม่เป็นไรโรงงานก็ไปสร้างกำแพงรั้วค่ะ
สูงประมาณเจ็ดเมตรโดยถมดินเกินมาในที่ดินของเธอประมาณยี่สิบเซนติเมตรด้วย
แล้วก็ขุดหลักเขตที่ดินที่อยู่ติดกันออกโดยไม่ได้มีการบอกกล่าวเธอล่วงหน้าเลย
ตอนเขาทำใหม่ใหม่อะไม่อยู่บ้านเขาขุดแนวเนี้ยเขาขุดหมดที่ออกหมดเลย
เนี่ยทุกวันนี้หมดที่ยังอยู่ในกระมังอยู่เลยอะเนี่ยตรงเนี้ยให้ลูกคุยกับเขา
เขาบอกว่าเขาขุดในที่เขาเขาบอกว่าเขาขุดเข้าไปในที่เขาว่ายี่สิบเซนแต่
คำว่ายี่สิบเซนของเขาเขาขุดหมุดเราหายอะ หมุดเราอะมีเสาปูนพร้อม
มีหมุดที่พร้อมขุดเอาของเราไปจนหลานต้องมาตามหาให้แล้วก็ขุดกินที่เข้ามา
ถามว่าถ้าเราไม่ยอมให้เขาทำกำแพงขึ้นไปเราไม่ให้เขามาเดินก็ได้
แต่ว่าเราก็เออคนรับเหมาก็คือคนรับเหมาเจ้าของก็คือเจ้าของมันต่างกัน
เขาก็เถียงเราแบบว่าเขาขุดในที่เขาผมขุดในที่ผม
แต่ว่าขุดกินที่เรามาเลยยี่สิบเซนอีก
เลยยี่สิบเซนก็เรื่องหนึ่งนะคะแต่เรื่องที่เขาทนไม่ไหว
จนต้องออกมาร้องเรียนก็คือเวลาฝนมันตกเนี่ยแหละค่ะ อืม
น้ำจากภายในโรงงานที่กำลังก่อสร้างเนี่ยมันไหลออกมาตามรูกำแพงรั้ว
แล้วมันก็เข้าท่วมบริเวณบ้านของเธอยิ่งเนี่ย
กำลังจะใกล้หน้าฝนแล้วถูกไหมคะมันจะมีรอยต่อระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนใช่ไหม
ฝนก็จะตกเยอะแล้วถ้าเกิดเข้าไปช่วงหน้าฝนจริงเลยเนี่ย
ก็กลัวว่าน้ำเนี่ยมันจะท่วมบ้านในเวลากลางคืนค่ะเลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้ามาดูหน่อยได้ไหม
ตรวจสอบหน่อยว่ากำแพงรั้วนี้มันทำแบบนี้ได้ไหมได้มาตรฐานหรือเปล่า
แล้วก็ทำยังไงบ้างที่มันจะไม่เดือดร้อนกันแบบนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
สงสัยบ้านเธอได้กลายเป็นสระน้ำแน่เลย อืม